เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างหนุ่มมิคบรมวุฒิ

ที่ตอนนี้เนี่ยสาวเบ้นเธอตั้งคันได้ห้าเดือนเสร็จแล้วนะคะ
ซึ่งคุณพ่อก็ออกอาการตื่นเต้นสุดออกนอกหน้ามาก

ขอเอาใจภรรยาแบบสุดด้วยกัน
บอกเลยนะว่าจะยอมอ้วนไปพร้อมกับเธอเลยค่ะ
เตรียมตัวเป็นคุณแม่ป้ายแดงก็เป็นเรื่องธรรมดา
ที่ต้องยอมรับว่าสวดทรงองค์เอวจะต้องเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องราวดีของครอบครัวอารมณ์ดี
เบนพรชิตาและมิคบรมวุฒิ
ที่ว่าที่คุณพ่อเอ่ยปากลั่นวาจา
ว่ายังไงก็จะขออ้วนไปพร้อมกับภรรยาสาว
เนื่องจากก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงเกิดอาการนอยอย่างหนัก
เมื่อเห็นรูปร่างของตัวเองอ้วนขึ้นจากเดิม
ถึงขั้นปิดไฟนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้านเพียงลำพัง
ซึ่งทางหนุ่มมิกเองก็ไม่อยู่เฉย
ขอใช้ความอารมณ์ดีเข้าสู้จับมือสาวเบ้นให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง
จนตอนนี้ว่าที่คุณแม่กลับมาแฮปปี้กับรูปร่างของตัวเอง
กับลูกสาวตัวน้อยในคันอายุ ห้า เดือนเศษ
และก็เตรียมชื่อเรียกไว้ให้มากมาย
แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะใช้ชื่อไหน
ส่วนที่ทั้งคู่ได้ข้อสรุปแล้วก็คือ
จะตกแต่งห้องรวมถึงเตรียมของใช้ทุกอย่างเป็นลายตัวการ์ตูนยอดฮิต
เห็นเบ้นนั่งร้องไห้อยู่ในโซฟาปิดไฟมืดๆเราก็เอ้ยเกิดอะไรขึ้นก็เข้าไปถามว่าเป็นอะไรเขาบอกหนูอ้วน ช่วงบำรุงบำรุงก่อนที่จะตั้งท้อง
ให้คนมาทักมิกมากกว่าทักหนูเอาไหม
เขาก็เลยยอมถึงได้ออกนอกบ้าน

ชื่อเล่นชื่อหนึ่งก็ได้อะไรอย่างนี้แต่ที่ดีใจที่สุดตกลงกันได้คือทุกอย่างที่จะ
เป็นมิกกี้เมาส์หมด เพราะชื่อมิกครับผม
ทุกอย่างจะแต่งให้เป็นมิกกี้แม้ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงผู้ชายหรือลูกกี่คนก็ตาม
แล้วเบ้นก็เพิ่งตกลงว่าพอมีคนนี้เสร็จมีต่ออีกคนเลย